มาตรวจสอบเหตุนี้หน่อยนะโอ้โห
เพราะว่าพ่อข่มขืนลูกสาวนะคุณนะตั้งแต่อายุหกขวบ
ใช่ค่ะคือข่มขืนมาเป็นสิบปีจนตอนนี้ลูกสิบหกสิบเจ็ดแล้วนะคะ
แล้วก็มีการไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วด้วย

เรื่องนี้เนี่ยคือมีการเข้าร้องเรียน
แล้วก็อยากให้ทางประธานมูลนิธิวินวินเข้าช่วย
ประธานมูลนิธิก็คือนายวินสุธีรชัยเนี่ยนะคะอยากให้ช่วยเหลือ
เราขอเรียกเป็นนามสมมุติละกันค่ะเด็กหญิงเอมนะคะอายุสิบเจ็ดปี
แล้วก็พาไปแจ้งความที่สพนขามที่จังหวัดชนบุรี
บอกว่าเนี่ยโดนพ่อบังเกิดเกล้าเนี่ยก็คือในต้อม
ต้อมเนี่ยล่วงละเมิดทางเพศมาแบบเป็นสิบปีแล้วน้องเอมคนนี้เนี่ยนะคะ
และถ้าคุณผู้ชมฟังข่าวนี้ให้ดีนะมันจะมีประโยคนึงนะ
ที่พ่อพูดกับลูกสาวว่าทำไมถึงต้องเหมือนกระทำอนาจารย์ลูกสาวรู้ไหม
บอกว่าหน้าเหมือนแม่ เพราะหน้าเหมือนแม่ เนี่ย
แล้วคุณคิดดูสิตลอดระยะเวลาที่น้องโดนกระทำมาน้องไม่กล้าบอกใคร
พ่อบอกว่าไงรู้ไหมถ้าเกิดไปบอกใครนะเดี๋ยวจะฆ่า
เดี๋ยวจะฆ่าทั้งตัวน้องเอมแล้วก็ฆ่าน้องชายวัยสิบเอ็ดปีให้ตายเลยอะ
โอ้ยจะตามไปยิงด้วยอะขู่เอาไว้แบบนี้
เวลาพ่อเสพยาพ่อจะมีอารมณ์ทางเพศแล้วก็บังคับขืนใจลูกสาวมาตลอดเลย
แล้วอย่างที่บอกไงพอฟังเหตุผลย้ำว่าลูกสาวหน้าเหมือนแม่
พ่อก็เลยมีอารมณ์แล้วก็มากระทำกับลูกสาว
ฟังแล้วก็มันก็ปวดใจนะคะถามว่าแล้วแม่น้องล่ะ
แม่น้องรู้เรื่องบ้างไหมจริงแม่น้องอะหนีไปตั้งแต่น้องหกขวบแล้วนะคะ
แล้วหลังจากนั้นน้องโดนล่วงละเมิดทางเพศมาตลอด
มันกลายเป็นว่าน้องตกเป็นเครื่องมือ
พ่อถูกแม่ทิ้งไปแม่หนีไปแล้วพ่อมาลงกับลูกแบบนี้ค่ะ
พ่อก็จะกอดจูบลูบคลำที่ผ่านมาตอนเด็กๆเด็กมันก็ยังไม่รู้เรื่องไงก็คิดว่าเออพ่อทำแบบนี้พ่อรักแต่หลังโตเป็นสาวขึ้นก็เริ่มไม่ไหว

ทางประธานมูลนิธิบอกเลยนะคะว่าหลังจากนี้
ยังไงก็จะดำเนินคดีกับพ่อคนนี้
จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลยค่ะ
ซึ่งเราก็ได้พาน้องเนี่ยไปตรวจร่างกายในเบื้องต้นนะครับ

ก็ค้นพบว่ามีร่องรอยการมีเพศสัมพันธ์จริงนะครับ
ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะทำต่อจากนี้ไปนะครับ
ก็คือเราพาน้องเนี่ยมาแจ้งความ
แล้วก็เพื่อดำเนินการกระบวนการการยุติธรรม
เนี่ยนะครับเพื่อไป จับกุมตัวคุณพ่อ
หลังจากนี้จะทำยังไงก็ต้องดำเนินคดีล่ะค่ะคุณผู้ชม

เพราะว่าผลจากการตรวจจากโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาเนี่ย
ปรากฏว่าน้องน่ะอวัยวะเพศอักเสบนะคะ

พอแจ้งความแล้วฝ่ายปกครองเอ่ย
ตำรวจสพนขามเอ่ยก็ไปตรวจสอบบ้านค่ะเป็นบ้านเช่า

แล้วก็บอกว่าเนี่ย

นี่มีคนร้องเรียนมานะว่าเนี่ยเสียงดังแล้วก็มีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด

ตอนตรวจฉี่ในต้อมน่ะไม่มีสารเสพติดคือฉี่ไม่ได้ม่วงนะ
แล้วก็เอาตัวมาสอบที่สพนขามก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวหมายจับเนี่ยตำรวจบอกนะว่าน่าจะออกมาภายในวันนี้นะคะ
เรื่องนี้ก็ต้องตามกันต่อเพราะว่าฟังเหตุผลที่พ่อก่อเหตุ
แล้วก็ฟังสิ่งที่น้องโดนกระทำมาตลอดสิบปีนี่มันสะเทือนใจเหลือเกินนะ
ตั้งแต่หกขวบเจ็ดขวบน่ะ